ผู้หญิงคนหนึ่งในอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น

เธอก็ฝากเงินสะสมเข้าไปเรื่อย
ในกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล
เพื่อหวังว่าเผื่อคนในครอบครัวเสียชีวิต
จะได้มีเงินในส่วนที่จะมาเป็นกองทุนช่วยเหลือในการชาปนกิจ
แต่ปรากฏว่าพอสามีของเธอเสียชีวิตไป
ไม่สามารถจะเอาเงินช่วยเหลือหรือว่าเงินสงเคราะห์
มาใช้ในการจัดงานศพได้
โดยทางอบตอ้างว่าเธอขาดส่ง
และที่ขาดส่งคือ หนึ่ง บาท หนึ่งบาท
บาทกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้ชีวิตของเธอ
บอกว่ามันเศร้าเหลือเกินลำบากเหลือเกิน
เธอร้องไห้ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวเลยนะครับ
สำหรับเรื่องของเงินหนึ่งบาทนี้นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางคำปันศรีทับรังอายุ ห้าสิบสาม ปี
เป็นชาวบ้านหมู่บ้านเทพประธานที่ตำบลบริบูรณ

นายทวีสามีวัยห้าสิบเก้าปีเสียชีวิตลง
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่จัดงานศพศพเสร็จเรียบร้อย
ที่จัดงานศพได้เพราะอะไรรู้ไหม
เธอต้องไปหยิบยืมเงินชาวบ้านมาจัดงานศพ

เงินชาปนกิจไม่ได้
เธอบอกก็เลยมาทวงถามเรื่องของ
เงินจากกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์
จากขยะรีไซเคิลจำนวน สองหมื่นสามพัน บาท
ทวงถามใครมาทวงถามอบตบริบูรณ์นะครับ
เมื่อเธอมาสอบถามทางอบต.
ทางอบต ก็บอกว่าจ่ายไม่ได้
เพราะว่าสมาชิกก็หมายถึงคุณป้าคำปันเนี่ยนะ
ที่เป็นสมาชิกจ่ายเงินไม่ครบขาดไปหนึ่งบาท
ทำให้ครอบครัวของป้าที่ก่อนหน้านั้น
เข้าเป็นสมาชิกโครงการชาปนกิจขยะ
อันนี้คือชื่อย่อนะมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหก๑
จะไม่ได้รับเงินในการช่วยเหลือ
สงเคราะห์เรื่องของการจัดงานศพ
นะครับ คุณป้าคำปันบอกว่า
คุณป้าและครอบครัวเข้าเป็นสมาชิกกองทุนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มีการจ่ายเงินค่าแรกเข้าคนละสามร้อยบาท
ทยอยจ่ายให้ครบในช่วงสี่เดือนแรก
ซึ่งเมื่อจ่ายครบเรียบร้อยแล้วจะคุ้มครองทันทีนะ
โดยเงินโครงการชาปนกิจนี้นะครับ
สมาชิกต้องจ่ายทุกเดือนตามความเหมาะสมแต่ห้ามขาด
ถ้าสมาชิกขาดการจ่ายเงินสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกก็ขาดเช่นกัน
เพราะเงินดังกล่าวถือว่าเป็นเงินสะสม
และเมื่อสมาชิกหรือคนในครอบครัวของสมาชิกเสียชีวิต
ก็จะได้รับเงินชาปนกิจจากโครงการ
ซึ่งจะหักเงินสะสมที่สมาชิกฝากเข้าในโครงการทุกเดือน
ไปเป็นเงินชาปนกิจศพละยี่สิบบาท
ทีนี้มีสมาชิกมากมายเขาส่งเงินเข้ากองทุน
ส่วนหนึ่ง ยี่สิบ บาทจากคนที่ส่งเข้ามาเนี่ย
ก็จะกลายเป็นเงินชาปนกิจช่วยเหลือคนในชุมชน
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเริ่มมีปัญหา
บอกว่าที่ผ่านมา ส่งวันที่สิบสี่ของทุกๆเดือน
มีกรรมการเป็นผู้รับไปดูแลต่อ
จ่ายมาทุกเดือนนะเดือนละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาท
แต่ว่าคุณป้าคำปันยืนยันว่าจ่ายมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดได้จ่ายเงินเข้าโครงการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

และจากนั้นสามีเสียชีวิตวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ตามปกติเมื่อสมาชิกหรือคนในครอบครัวของสมาชิกเสียชีวิต
กรรมการหรือเจ้าหน้าที่อบตจะนำเงินชาปนกิจ
มามอบให้ที่บ้านทันทีเลยนะคุณนะ
แต่ครั้งนี้ทางอบตไม่ได้เอาเงินมามอบให้เลย
แล้วก็เธอทวงถามไปทางอบตปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบใดทั้งสิ้น

ก็เลยไปยืมเงินชาวบ้านมาจัดงานศพให้นะครับ
กระทั่งเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาอบตมีการเรียกประชุมในที่ประชุม
สรุปการจ่ายเงินชาปนกิจด้วยการยกมือในที่ประชุม
มีคนยกมือสนับสนุนให้จ่ายเงินให้แก่ครอบครัวของคุณป้าคำปันแปดราย
ส่วนสมาชิกอีกสิบห้ารายในคณะกรรมการไม่อนุญาตให้จ่ายเงิน
เพราะให้เหตุผลว่าคุณป้าคำปันและครอบครัวจ่ายเงินสะสมขาดไปหนึ่งบาท
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับเธอก็เลยย้อนไปขอดูบัญชี
จริงมันขาดไป๑บาทจริง
แต่หนึ่งบาทมันไม่น่าจะเป็นเหตุให้สมาชิกในครอบครัวของเธอ
ไม่ได้รับเงินจากกองทุนเธอบอกว่าเสียใจเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นะครับทางผู้สิทธิ์ข่าวก็สอบถามไปยังอบตบริบูรณ์
ก็ทราบว่าในวันนี้แหละแปดมิถุนายน
จะมีการประชุมกรณีของคุณป้าคำปันกันอีกครั้งนะครับ
โดยจะมีนายอำเภอเป็นประธานในการตรวจสอบ
และให้ความเป็นธรรมนี่เห็นไหมเงินที่ที่เอกสารบอกว่าติดลบหนึ่งบาทนะฮะ
แต่ก็มีความคืบหน้านะคะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตัวนายอำเภอศรีชมพู
ก็คือนายชะลิดวิเศษสิริก็เรียก
เรียกในไหมผ่องแพ่วนายกอบตบริบูรณ์
แล้วก็เรียกคณะกรรมการโครงการเงินชาปนกิจขยะ
ไปให้ข้อมูลในเรื่องนี้แล้วด้วย
ทีนี้เขาก็ให้ทางอบต ชี้แจงเรื่องของรายละเอียด
เกี่ยวกับระเบียบการจ่ายเงินให้กับญาติผู้ตาย

ชาวบ้านที่เขาไม่ได้รับเงินชาปนกิจ สองหมื่นสามพัน บาท

นายอำเภอพูดคุยเบื้องต้นแล้ว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้
เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมระดับอำเภอ

ว่าเรื่องนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วย
คือคุณป้าคำปันก็ให้ข้อมูลบอกว่า
คุณป้าเองก็ไม่รู้เลยนะว่าเงินที่ส่งไปมันขาด๑บาทนะครับ
ไปตรวจในเอกสารที่อบตเขาเก็บไว้เนี่ย

ยอดเงินของป้าติดลบไปหนึ่งบาทจริง
มันก็เลยกลายเป็นยอดเงินที่ติดลบมาเรื่อย
ถึงเดือนพฤษภาคมจนกระทั่งสามีของป้าเนี่ย

ใช่เดี๋ยวก็ต้องดูแนวทางการช่วยเหลือเยียวยา